มันรออยู่มีทางต่าง
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้แจ๊กกะรีนนะคะก็เอาเสื้อผ้าเก่าค่ะ
มาขายที่ตลาดนัดรถไฟรัชดาค่ะ
จะเอารายได้ทั้งหมดไปช่วยเด็กอ่อนนะคะ

ที่เอาเสื้อผ้าเก่ามาขายเพราะว่าที่บ้านอย่างที่ทราบงานมันทำอย่างนี้ค่ะ
อยู่หน้าจอมันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยแล้วมันเยอะมาก
ก็เลยเอาเสื้อผ้าเก่าเรามาขายดูค่ะ
อ๋ออันนี้สวยนี่สวยนี่เอี๊ยม

แต่ชุดมันก็จะเป็นแบบชุดแบบแจ๊กกะลีนนะคะ

บาทค่ะไปทำบุญ
อันนี้ควรซื้อเพราะว่ายังไม่ใส่เลย

อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบนี้ค่ะ

ตอนนี้คนเดินเข้ามาเลือกแย่ง

ต้องใส่แบบกางเกงข้างในหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
คนอีสานนี่คนอีสานขอบคุณนะคะ

เพราะว่าไม่เคยขายของมาก่อนเลย
แล้วก็คิดว่าเสื้อผ้าวันนี้มันก็ยังไม่แบบยังไม่

แต่ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเนี่ยเป็นสารตั้งต้น

ก็ไม่รู้แล้วฝนมันก็หยุดตกตกอะ

ทำให้เห็นอกเห็นใจแม่ค้าเลยอะ

วันนี้สรุปยอดที่ขายได้ทั้งหมด

แล้วยิ่งเราพอเราบอกเขานะว่าเอาไปทำบุญอะไรอย่างนี้

สรุปแล้วนะคะวันนี้ก็คือการที่เราเอาเสื้อมาขายเนี่ย
มันก็อาจจะดูง่ายเหมือนแบบเซลป
ดาราเอาของมาขายแล้วก็ได้เงินไป
แต่ถ้ามองกันดีแล้วการช่วยเหลือสังคมค่ะ

อย่างเราเนี่ยลงกายเอาเสื้อมาขายใช่ไหมคะ
ถ้าสมมุติเรามีความสุขทำอะไรออกมาก็มีความสุข
แค่เรายิ้มให้กันแล้วก็รู้จักเผื่อแผลกันนะคะ
เท่านี้โอ้โหแฮปปี้แล้วค่ะ